คุณผู้ชมช่วงโควิดระบาดเนี่ยหลายคนหันไปทำประกันกันเยอะมาก
ประกันสุขภาพก็ดีประกันโควิดก็ดีวงเงินสูงสุดล้านหนึ่ง
หลายคนก็ทำกันกะว่าถ้าสมมุติว่าติดขึ้นมาจริงจริง
อย่างน้อยจะได้แบบเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลได้
จะได้มีเตียงแต่ปรากฏจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วอะค่ะ
เพราะว่าล่าสุดมีแคทเชียร์สาวคนหนึ่งเธออายุยี่สิบปี
ติดโควิดและอาการโคม่าด้วยเธอทำประกันเอาไว้วงเงินอะหนึ่งล้านบาท
หาเตียงที่ไหนไม่ได้เลยโรงพยาบาลรัฐก็ไม่ได้
โรงพยาบาลเอกชนก็ไม่ได้จนสุดท้ายค่ะ
ต้องพึ่งเพจสายใหม่ต้องรอดอะเพราะว่าตอนนั้นเธอแทบจะไม่รอดแล้ว
คือออกซิเจนต่ำแน่นหน้าอก
เนี่ยเพจสายไม้ต้องรอดต้องรีบส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้เองค่ะ
สายไหมต้องรอดเนี่ยรีบลงพื้นที่มาช่วยผู้หญิงคนนี้
เธอทำงานอยู่ที่ร้านอาหารย่านลำลูกกาคลอง๒
เธอบอกว่าเธอน่าจะติดมาจากลูกค้าที่มาใช้บริการนี่แหละ
เพราะในร้านเนี่ยสัปดาห์ที่แล้ว
พีอาร์พนักงานทยอยติดกันมาเรื่อย
จนล่าสุดติดกันทั้งร้านยี่สิบคนจนต้องปิดร้านนะคะ
เธอคือคนสุดท้ายตรวจพบเชื้อเย็นวันที่สิบห้ามกราคมคือเมื่อวาน
ตอนแรกแค่มีไข้ไอเจ็บคอประมาณสักสี่ถึงห้าวัน
แล้วมาตรวจเจอผลเป็นบวกเย็นเมื่อวานนี้

ฉีดซีโนแวคเข็มแรกแอสตราเซเนกาเข็มสอง
พอพบเชื้อปุ๊บเธอก็ติดต่อหาโรงพยาบาลเลยค่ะ
จะหาเตียงรักษาปรากฏว่าเตียงเต็มหมดเลย
ทุ่มกว่าเธอบอกว่าอาการเริ่มแย่แล้ว
แน่นหน้าอกหายใจไม่ออกลุกเดินก็ไม่ไหว
สุดท้ายต้องพึ่งเพจสายใหม่ต้องรอด
เพราะว่าที่ห้องพักคนงานเหลือเธอคนเดียว
คนอื่นเขาได้เตียงรักษากันไปหมดแล้วอะค่ะ

อันดับแรกวัดค่าออกซิเจนก่อนเลย
ออกซิเจนอยู่ที่ แปดสิบแปด ซึ่งถือว่าต่ำมากค่ะ
แล้วน้องเนี่ยหายใจเร็วคือหายใจหอบสามสิบห้าครั้งต่อนาที

เพราะว่าคนปกติทั่วไปเราหายใจกันสิบห้าถึงยี่สิบครั้งต่อนาที
แต่อันนี้คือเพิ่มไปเป็นเท่าตัวเลยค่ะ
ทีมงานก็พยายามประสานหาโรงพยาบาลให้
ทีมสายไม้ต้องรอดเนี่ยประสานตั้งแต่สี่ทุ่ม ยันตีหนึ่ง

เขาบอกว่าทั้งโรงพยาบาลรัฐและเอกชน

วงเงินรักษาล้านหนึ่งก็ไม่มีที่ไหนมีเตียงให้
จนตีหนึ่งเศษค่ะโรงพยาบาลแพทย์รังสิต
ตอบรับให้นำน้องเข้ารับการรักษาได้

ตอนนี้เพจสายใหม่ต้องรอดก็เลยรู้สึกว่า
อยากที่จะให้แก้ปัญหาเรื่องของเตียงหน่อย
ยิ่งเวลาเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนกลางคืนกลางดึกแบบนี้ค่ะ
เหมือนไม่มีโรงพยาบาลไหนที่พร้อมจะรับคนไข้เลย
และอีกอย่างหนึ่งที่เพจสายใหม่ต้องรอดเขาตั้งข้อสังเกตเอาไว้ก็คือว่า
รายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดของกรุงเทพเนี่ย

เอาอย่างแค่ว่ารายงานตัวเลขตั้งแต่หนึ่งมกราคมถึงสิบสี่มกราคม

รายงานมาว่ามีผู้ป่วย๑๗๑ราย
แต่พอไปดูตัวเลขของหน่วยงานที่รับผิดชอบ
ศูนย์บริการสาธารณสุขหกสิบเอ็ดเขตสายไหม
เขาบอกว่าเอาตั้งแต่หนึ่งมกราถึงสิบสี่มกราเหรอหกร้อยแปดสิบหก

ก็เลยงงว่าทำไมตัวเลขมันต่างกันสี่เท่าขนาดนี้
แล้วตัวเลขที่เราได้รับการรายงานทุกวันนี้เนี่ย

คือในส่วนในส่วนของสายใหม่ต้องรอดที่ตั้งข้อสังเกต
คือหนึ่งเอาล่ะเรื่องของการทำประกันชีวิตเนี่ย
คือทำประกันชีวิตในเรื่องของโควิด
เนี่ยแน่นอนว่าคนที่ทำก็คือมุ่งหวังเรื่องของ
การไม่ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลใช่ไหม
แล้วก็เข้าเอกชนได้อย่างสบายใจ ค่ะ
แต่ก็ต้องแยกส่วนนะฮะคือก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะมีเตียงรองรับนะ
ถ้าทางเอกชนหรือว่าโรงพยาบาลไหนก็แล้วแต่เนี่ย
เขาไม่มีที่ไม่มีห้องว่างให้เนี่ย

พอมามีเคสนี้เนี่ยสายใหม่ต้องรอดก็เลยตั้งคำถามว่า
ถ้าเกิดว่าจำนวนผู้ป่วยมันมันน้อยในระดับนี้จริงเนี่ย

ตัวเลขที่แท้จริงมันเป็นยังไงกันแน่ นะ ค่ะ
ส่วนเรื่องของโควิดเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
คือมี หญิงวัยแปดสิบหกปีท่านหนึ่ง
ท่านเสียชีวิตอยู่ที่สงขลา จากการติดโควิด
ซึ่งตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นสายพันธุโอมิครอนอืม
ทีนี้คำถามก็คือว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าลูกหลานบอกว่าคุณยายท่านนี้
ท่านไปฉีดวัคซีนโควิดมาแล้วสองเข็มฉีดไฟเซอร์ด้วย
แล้วทำไมยังติดโอมิครอนแล้วเสียชีวิตนี่นะฮะตรงเนี้ย
เดี๋ยวทางสาธารณสุขได้ชี้แจงแล้วนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่เอาเป็นว่าการติดเนี่ยติดมาจากลูกหลานนะที่กลับมาจากภูเก็ต
แต่บ้านอยู่ที่สงขลานะครับสำหรับผู้เสียชีวิตนะครับ
ติดเชื้อจากหลานที่กลับมาจากภูเก็ตนะฮะ แล้วก็ พบว่าเป็นผู้ที่เสียชีวิตจากโควิดสายพันธุ์โอมิครอน
คนแรกของจังหวัดสงขลานะครับ กรณีนี้เนี่ยนะครับ
นายแพทย์โอภาษย์การกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่า
ผู้หญิงท่านนี้คุณยายท่านนี้เสียชีวิตด้วยโควิดสายพันธุมิครอนนะ
แต่เป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่แล้วคือผู้สูงอายุแล้วก็ป่วยอันไซเมอร์
แม้จะได้รับวัคซีนไฟเซอร์ครบสองเข็มแล้ว แต่ยังสามารถติดเชื้อจากลูกหลานได้
หลังจากลูกหลานเนี่ยเดินทางมาเยี่ยมในช่วงปีใหม่
เพราะฉะนั้นทางอธิบดีกรมควบคุมโรคคุณหมอโอภาษย์การกวินพงศ์
ก็เลยฝากแจ้งแบบนี้นะครับ แม้ว่าท่านจะได้วัคซีนโควิดสองเข็มแล้ว ค่ะ
แต่ท่านต้องรีบไปกระตุ้นเข็มสามโดยเฉพาะผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยง
กลุ่มเสี่ยงก็คือผู้ป่วยโรคเรื้อรังผู้สูงอายุผู้ป่วยเปราะบางนะ
คุณหมอโอภาษย์บอกว่าผู้สูงอายุและผู้ป่วยเรื้อ
รังที่รับวัคซีนครบสองเข็มแล้ว
ต้องมารับวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็มที่สามเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันต่อนะครับ
ขอย้ำว่าคนที่ได้รับวัคซีนเข็มที่สองอย่างเช่นเมื่อ
ได้เมื่อตุลาคมเนี่ยควรจะมารับแล้วมกราคมนี้
คือสามเดือนเนี่ยภูมิมันจะเริ่มลดแล้วนะแต่ท่านที่เป็นผู้ที่แข็งแรงอยู่แล้ว
กลุ่มอื่นเนี่ยท่านลองดูว่าท่านจะมีระยะเวลาเท่าไหร่
แต่ว่าผู้ป่วยที่เป็นผู้เสี่ยงนะผู้สูงอายุ
หลังจากสามเดือนไปแล้วเนี่ยท่านต้องมารับแล้วนะครับสำหรับเข็มสาม
คุณหมอโอภาษย์บอกว่าถ้าใครนะครับที่ครบกำหนดนะ
อย่างฉีดเข็มสองเมื่อตุลาคมหกสี่ก็ต้องมารับ
นี่แหละมกราคมหกห้าเข็มสองพฤศจิกายนหกสี่
เดือนหน้าก็คือกุมภาหกห้าต้องมารับ
ถ้าฉีดเข็มสองเมื่อธันวาคมหกสี่มีนาคมหกห้า
ก็ต้องมารับวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็มที่สามกันแล้ว
คือมีคำถามเยอะแล้วฮะว่าตกลงแล้วเนี่ย
เราควรจะโดสแบบไหนอะไรยังไงควรจะบูสเตอร์โดสแบบไหนอะไรยังไง
คือแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยไม่สามารถจะไปตรวจภูมิกันได้หมด
เพราะมันมีค่าใช้จ่าย มันแพงแหละพูดง่าย
เราไม่รู้หรอกว่าเราฉีดสองเข็มไปแล้วหรือว่าเข็มสามก็แล้วแต่เนี่ย
ตอนนี้เรามีภูมิคุ้มกันอยู่จำนวนเท่าไหร่ในตัวนะต้องมีค่าใช้จ่าย
เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาคร่าวสำหรับคนที่แข็งแรงโดยทั่วไปเนี่ย
ผมว่าสักสี่เดือนห้าเดือนเนี่ยอันนี้ควรจะไปฉีดแล้ว
เข็มต่อไปนะในช่วงเวลานี้นะแต่ถ้าเป็นผู้ป่วย
เปราะบางเลื้อโรคเลื้อรังโรคเสี่ยงผู้สูงอายุเนี่ย
สาธารณสุขบอกว่า สามเดือน

คุณต้องไปฉีดแล้วเพราะว่าถ้าเกิดติดขึ้นมาเนี่ย
มันเสี่ยงคือติดเนี่ยมันติดได้อยู่แล้วโอกาสติดมันติดได้แต่คุณจะไม่ป่วยหนักมากแล้วก็ไม่เสียชีวิต ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นคือโอกาสที่วัคซีนจะช่วยเหลือได้ก็คือเรื่องของอาการที่มันจะหนัก